คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องหาคำตอบให้ได้ให้ชัดเจนนะคะ
ว่าตกลงแล้วผู้หญิงวัยยี่สิบสามปีที่อ่างทอง

แล้วเธอมีอาการข้างเคียงหรือว่ามีอาการแพ้

ชีวิตจากอะไรกันแน่
วางดอกไม้จันทร์แล้วนะทางกระทรวงสาธารณสุขมีคำหนังสือไปเลยบอกว่า
อายัดศพก่อน ขออายัดศพก่อนเพราะต้องผ่าพิสูจน์อย่างละเอียด ขออายัดศพเหรอ
จะได้ชัดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ
นางสาวอมรรัฐแพร่เขียวหรือน้องเมนะคะอายุยี่สิบสามค่ะ
ฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนของซีโนแวคนะคะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครเมื่อยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ฉีดวัคซีนเสร็จกลับมาพักผ่อนที่บ้าน
วันรุ่งขึ้นไปทำงานตามปกติ ช่วงบ่ายเริ่มมีอาการข้างเคียง
อาการไม่พึงประสงค์ เริ่มอาเจียนปวดหัว เวียนหัว
แล้วก็ปวดตามตัวค่ะก็เลยเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดปฐุมธานี
สุดท้ายเสียชีวิตช่วงเช้ายี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดอนกลางตำบลราชพัฒนาอำเภอสามโก้
จังหวัดอ่างทอง มีกำหนดชาปนกิจวันนี้บ่ายสามโมงครึ่ง
คนในครอบครัว ชาวบ้าน วางดอกไม้จันทร์กันแล้วอะค่ะ
จะเผาหลอกกันแล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่มา บอกว่าขออายัดศพไว้ก่อน
ขอรับศพน้องเมย์ไปผ่าตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลนะคะ
คือทางกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ บอกว่าได้มีคำสั่ง ให้ทางจังหวัด
ประสานทางญาติของผู้เสียชีวิตซึ่งทางญาติเนี่ยยินยอมให้ชนะสูตรนะคะ
ก็เลยได้มีการรับศพของน้องเมย์กลับไปที่อ่างทอง
ทีนี้ค่ะทางในแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมา
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า คือเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งพูดไปถึงขนาดนั้นคือรอผลชนสูตรของน้องเมย์ออกมาก่อนดีไหม
จะได้ชัดว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์เกิดจากอะไร
เพราะว่าจากการสอบสวนโรคเบื้องต้น ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
น้องเมย์คนนี้ค่ะเหมือนกับกินยาบางอย่างร่วมอยู่ด้วย
อันนี้ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกแบบนี้นะ
ดังนั้นการวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นนะคะ
ยังไม่ได้สรุปว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน
เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปสองวันถึงจะมีอาการ
ถ้าเป็นผลจากการฉีดวัคซีนจริงมันจะมีอาการข้างเคียงภายในครึ่งชั่วโมง
หรือไม่ก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซึ่งการเข้ารับการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
คนที่ไปฉีดในช่วงเวลาเดียวกันวันเดียวกันกับน้องเมย์
ไม่มีใครมีอาการข้างเคียงเลย
จะมีบ้างก็คืออาการเล็กน้อยเช่นปวดปวดหน่วงที่แขนหรือว่ามีผื่นแดง
ทีนี้ค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ในจังหวัดสมุทรสาครนับตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
รวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม โดส ครับ
คนที่ฉีดวัคซีนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครทุกคนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่า
ยังไม่มีใครมีผลข้างเคียงแบบรุนแรงแม้แต่รายเดียว ครับ
ดังนั้นกรณีน้องเมย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยบอกว่า
ขอให้รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะคะ
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต
ครับ น้องก็ทำงานที่นั่นก็เลยได้รับวัคซีนในส่วนของกลุ่มเสี่ยงสมุทรสาครนะฮะ อืม นะคะ